เคสของประชาชนทุกคนที่ติดโควิดสิบเก้าด้วยนะฮะ
ใช่เอาจริงมันก็ยังมีนะคุณสุดสกุล
หลายคนที่มีอาการคือป่วยติดโควิดแล้ว
แต่ยังไปรักษาตัวไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นที่โรงพยาบาล
เป็นเพราะว่ายังไม่มีสถานที่ว่างยังไม่มีเตียงว่าง
ทีนี้ค่ะมันก็เลยกลายมาเป็นการอัดคลิป
มีผู้หญิงคนนึงเนี่ยเธอบอกว่าเธอเนี่ยนะเป็นโควิด
แล้วเธอเป็นโรคไตเรื้อรังปกติจะต้องฟอกเลือดวันเว้นวัน
ทีนี้ค่ะโรงพยาบาลบอกว่าจะส่งรถพยาบาล
มารับตั้งแต่เมื่อวันอังคารแต่รถก็ยังไม่มา
กลายเป็นว่าตอนนี้อาการของเธอก็เริ่มหนักขึ้น
แล้วก็ไม่ได้ฟอกเลือดด้วยคลิปนี้ที่เธอออกมาอัด
ความยาวเจ็ดนาทีแต่เราเอาบางช่วงบางตอน

คือเราได้รู้ผล ว่าเราติดโควิด
ผลเราเป็น เป็นบวก แล้วจากโรงพยาบาล
แล้วโรงพยาบาล บอกกับเราว่าจะส่งรถมารับ
ตั้งแต่วันอังคาร
เราก็รอรถตั้งแต่วันอังคาร

พยายามที่จะโทรทุกวันเพื่อ
จะบอกโรงพยาบาลว่า
เราเราไม่สบายนะเรา เราเป็นไตเราต้องฟอกไต
เราไม่สามารถรออยู่ที่บ้านได้
นี่แหละครับช่วงนี้เราได้เห็นคลิปลักษณะนี้

คนที่ติดโควิดแล้วก็ต้องอยู่บ้านนะครับ

แล้วก็ของผู้หญิงคนนี้เนี่ยอย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชม
เธอก็ร้องห่มร้องไห้อัดคลิปด้วยเสียงสั่นนะคะ
บอกว่าตัวเธอมีโรคประจำตัวเป็นโรคไตเรื้อรังอยู่แล้ว
ปกติคือเธอจะต้องฟอกไต ฟอกเลือดวันละวันเว้นวันเลย
แต่พอติดโควิดแบบนี้เธอออกไปฟอกเลือดไม่ได้ค่ะ
แล้วก็รอรถพยาบาลมารับตั้งแต่เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
ทีนี้ก็ยังไม่มาตัดสินใจค่ะ
อัดคลิปแล้วก็ระบายความในใจแบบนี้ ทีนี้ในเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้
ก็เอามาโพสต์นะคะ แล้วก็บอกว่าเห็นมาก็อดไม่ได้ที่จะสื่อสาร ส่งต่อออกไป ติดโควิด จากติดคนเดียวเนี่ยนะ กลายมาเป็นติดทั้งบ้าน ผู้สื่อข่าวเจ้าหน้าที่
ถ้าเห็นข่าวช่วยรีบดำเนินการหน่อย
คนมีตังค์คนมีชื่อเสียงคนมีกำลังทุนมีเตียง
แต่ว่าคนธรรมดารอจากกลุ่มสีเขียวเนี่ย
จนเป็นสีเหลืองจะต้องให้ถึงแดงก่อนมั้ง
เมื่อไหร่มันจะควบคุมการแพร่ระบาดเชื้อได้
สงสารบุคลากรทางการแพทย์จริง
ที่มีคนสอบตกในเรื่องการบริหารจัดการ

คือเนี่ยค่ะคุณผู้ชมจากเป็นโควิดคนเดียวนะ

กลายเป็นว่าติดกันทั้งบ้านตอนนี้ในบ้านเนี่ย

คนเป็นผู้ใหญ่สองเป็นเด็กหนึ่ง
แล้วเธอคนนี้ตอนนี้ก็มีอาการเหนื่อยเพลีย
ก็น่าจะมาจากที่เธอไม่ได้ไปฟอกเลือด
อย่างที่เธอต้องทำวันเว้นวัน
ส่วนลูกสาวคนโตก็มีเอ่อ
ลูกสาวคนโตมีไข้คนเล็กก็มีไข้
โรงพยาบาลบอกแบบนี้ค่ะว่าต้องรอเตียง
แล้วเธอก็บอกว่าช่วยครอบครัวเราด้วยนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมทางผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะคะ

อันนี้คืออัปเดตล่าสุดบอกว่าขอบคุณ ทุกคนมากนะคะ Dekat

ล่าสุดเนี่ย มี รถมารับไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจแล้ว เด็ก น้อย
คือสิ่งที่เธออัปเดตในหน้าเพจเฟซบุ๊คของเธอนะคะ
นะครับ อะนี่ก็หลายคนพอเห็นคลิปแบบนี้นะฮะ
ก็บอกว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์
นั้นเป็นย่านบางคอแหลมเดี๋ยวกรณีของการเสียชีวิตในบ้านของอาม่าและคนในครอบครัว
ที่ได้รับการรักษาเนี่ยเราจะติดตามให้คุณผู้ชมได้ทราบนะครับ